คุณผู้ชมต้องบอกว่ามันเป็นแบบนี้แหละยิ่งตอนนี้นะคะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านจากฤดูหนาวมาสู่ฤดูร้อน
มันก็จะเกิดพายุฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นลูกเห็บตกบ้างบางพื้นที่
บางพื้นที่อากาศมันเปลี่ยนกระทันหันก็เลยมีหมอก

เขาว่ากันว่ามันหมอกน้ำหมอกจัดเหลือเกินการขับรถสัญจรก็ยากลำบาก
เพราะฉะนั้นเนี่ยไปสำรวจพื้นที่ที่กาลสินหน่อยเผื่อว่าใครจะไปเที่ยวจะได้ระมัดระวังกันค่ะ

ถ้าควันขนาดนี้คงขายทั้งจังหวัดมั้งคุณ
โอ้นี่มองไปแงนมองไปบนฟ้า

ทั้งที่ไม่ใช่หน้าหนาว

เป็นหมอกอะไรทำไมมันไม่ใช่หน้าหนาวแต่มันมีหมอกแบบนี้
คือมันเป็นเรื่องของสภาพอากาศที่มันต่างกันนะคะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยพื้นที่ของประเทศไทยมันร้อน
โดยเฉพาะภาคอีสานเนี่ยมันเป็นที่ราบสูงใช่ไหมคะ
มันก็รับรังสีจากพระอาทิตย์จนร้อนจัด
ประกอบกับว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย

จากจีนแพลลงมาปกคลุมภาคอีสานตอนบนตอนกลาง

อากาศมันเปลี่ยนฉับพันกระทันหัน
ก็เลยเกิดเป็นหมอกบางปกคลุมไปทั่วพื้นที่บริเวณนี้

มีการวัดอุณหภูมินะ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส

อากาศดี อากาศแบบเย็นสบายเลยล่ะ
สำหรับใครที่ชอบอากาศเย็นหน่อยเนี่ยนะคะคุณผู้ชม

แบบนี้ต้องบอกเลยว่าระวังนะคะคุณผู้ชม
เพราะมันแทบจะมองไม่เห็นเลยในรัศมีประมาณร้อยเมตร

เปิดไฟเอาไว้เลยอะจะได้เห็นว่ารถเราสัญจรไปมาอยู่นะคะ

เรื่องของสุขภาพร่างกายก็ด้วยเช่นเดียวกัน
อากาศหนาวแบบนี้เชื้อโรคเติบโตได้ดี

ตัวเราเองเนี่ยถ้ายิ่งใครสุขภาพอ่อนแออยู่แล้ว
ก็อาจจะมีความเสี่ยงต่อเป็นโรคหวัดเป็นไอปวดหัวไม่สบายได้
ก็ต้องรับประทานอาหารที่ครบห้าหมู่นะคะ
พักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายนะ
ทำให้มีภูมิต้านทานที่แข็งแรง
แล้วก็เรื่องของโรคโควิดที่กังวลใจกันอยู่นะ
เห็นแบบนี้แล้วผมว่าต้องระวังในเรื่องการสัญจรไปมาเนอะ
เพราะหมอกที่มันหนาแบบนี้บางทีมันมองไม่เห็นจริงนะ
ต่อให้คุณรถคุณเนี่ยมีไฟตัดหมอกก็ตาม
ก็ต้องขับช้าชะลอความเร็วหน่อยละกัน
สังเกตดีนะคะบางทีอะไรโผล่มาจากม่านหมอกก็ไม่รู้

ใช่แล้วเนี่ยเมื่อสักครู่คุณเห็นไหมมีรถจักรยานด้วย

เพราะว่าถ้าหมอกมันมืดมากแล้วเราใช้ความเร็วมา

พื้นที่โดยเฉพาะจังหวัดที่ติดกับยอดดอยยอดภูนะครับ
เหนือแถบอีสานตอนบนแบบนี้ค่ะ

แล้วก็เดี๋ยวต้องระวังเรื่องของแดดจัดอีกทีนี้
นี่ที่เรามาบอกกันเนี่ยเพราะอะไร

ด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าวนะจ๊ะ